แต่ว่านุ่มช่างไฟคนนี้เขาเกิดความเครียดขึ้นมา

ไกลอยู่ไกลกันนะคะอยู่ห่างกัน
ระแวงขึ้นมาว่าแฟนจะไปมีมือที่สามจะไปมีคนอื่น
ก็เลยเครียดคิดมากตัดสินใจ ยิงตัวตายเลยนะคะ

ส่วนทางญาติเองเปิดเผยว่าผู้ตายเนี่ย
คนนี้เขาอยู่ระหว่างการเก็บเงินจะแต่งงานกับแฟนสาวอะค่ะ

ก็ยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลใดกับผู้สื่อข่าวนะคะ
เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอข่าวเกี่ยวกับการเสียชีวิตของนายวิวัฒน์รอบคอบ
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นนุ่มช่างไฟฟ้าที่เขาใช้อาวุธปืนลูกโม่
ยิงขมับขวาของตัวเอง แล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่บนโซฟาตัวนี้

ถ้าสังเกตก็นั่งดูเหมือนจะมีขวดอะไรตั้งอยู่บนโต๊ะด้วย
ค่ะ กำลังครุ่นคิด อ่า อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ในบ้าน อืม
อันนี้เป็นเป็นบ้านที่อยู่ในอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
อย่างที่บอกไปอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ได้ทั้งหมดนะคะ
โดยจะพบว่านายวิวัฒน์เนี่ยพยายามยกอาวุธปืนขึ้นมา
ค่ะ แล้วก็นั่งคิดทบทวนอะไรบางอย่างอยู่แบบนี้
สุดท้ายตัดสินใจค่ะยกปืนขึ้นมาจ่อขมับตัวเองเป็นครั้งที่สาม
ก่อนจะตัดสินใจลั่นไกปืนเสียชีวิตในทันทีนะคะ
ด้านแฟนสาวบอกว่าตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในอาการเสียใจนะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลเพียงว่านายวิวัฒน์เป็นคนขี้น้อยใจแล้วก็ชอบคิดมาก
มูลเหตุทั้งหมดเนี่ยเกิดจากไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าเกิดจากอะไร
แล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในใจของนายวิวัฒน์เนี่ยกำลังกำลังขบคิดเรื่องอะไรอยู่
คือมันก็มีหลายกระแสนะคะหลายคนก็แสดงความคิดเห็นกันว่า
เอ๊ะหรือว่าจะมีปัญหาความสัมพันธ์หรือเปล่าอยู่ไกลกันแบบนี้มีเรื่องมือที่สามในการคบกันหรือเปล่า
แฟนสาวบอกเลยนะคะว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่าตัวเธอกับนายวิวัฒน์เนี่ย
รู้จักแล้วก็คบหาดูใจกันมาเนี่ยตั้งแต่เรียนอยู่มสองแล้วอะค่ะ

คือนับระยะเวลาเนี่ยเขาคบกันมายี่สิบสองปีแล้วถึงแม้ว่าระหว่างที่คบกันจะอยู่ไกลกันก็จริง
เพราะว่าเธอเนี่ยย้ายบ้านมาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการ ส่วนนายวิวัฒน์เองก็ทำงานที่บ้านอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา
ถึงจะอยู่ไกลกันแต่เขาคุยกันทุกวันไม่เคยขาดแล้วก็ไม่เคยทะเลาะกันเรื่องมือที่สามเลยด้วยนะคะ
แต่ทีนี้เมื่อห้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการตกลงกันว่าเดี๋ยวจะแต่งงานกัน
แล้วก็มีการช่วยกันทำงานเก็บเงินเก็บทองวางแผนการแต่งงานกันภายในปีนี้นะคะ
เมื่อวางแผนแบบนี้นายวิวัฒน์เขาก็เลยตัดสินใจที่จะลาออก
เพื่อไปทำงานกับตัวเองที่จังหวัดสมุทรปราการไปทำงานกับแฟนสาวเนี่ยนะคะ
แต่ระหว่างนี้เนี่ยนายวิวัฒน์ยังไม่มีงานทำก็เลยทำให้ระหว่างรอเนี่ยอาจจะเครียด
เกิดความเครียดคิดไปต่างๆนานากระทั่งมาเกิดเหตุสลดขึ้นดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ทั้งนี้แฟนสาวก็ให้ข้อมูลต่อว่าหากนายวิวัฒน์ไม่มายิงตัวตาย
ช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ สิบสอง มกราคมก็คือเมื่อวานนี้
ก็จะไปรับมาอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะ
แล้วก็ช่วยกันทำงานเก็บเงินตามแผนที่วางกันเอาไว้
แต่อย่างไรก็ตามทางครอบครัวก็มีการจัดพิธีสวดพระอภิธรรมศพสามคืน
แล้วก็จะจัดพิธีชาปนกิจในวันพุธที่ สิบหก มกราคมนี้
ที่วัดบ้านแป้งในอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ